ไปที่ภูเก็ตหน่อยคุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เนี่ยกัญชาก็เป็นที่ขจรไปไกล
ว่าประเทศไทยเนี่ยสูบได้ ต่างชาติก็เลยมาทำคอนเทนต์คุณผู้ชม
ทำคอนเทนต์แบบนี้เหมาะสมหรือเปล่าล่ะ
นี่แหละครับเรื่องของเทศบาล
เวลามียุงอยู่ตามตามท่อเขาจะมาพ่นยุง
แล้วพ่นยุงนี่แหละดีอย่างเงี้ยไปละ ที่เทศบาลทำไมใส่เสื้อกล้ามอะ
เออทำไมไม่มีชุดอะไรที่เป็นแบบเจ้าหน้าที่ที่แสดงออกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ล่ะ
แล้วทำไมเทศบาลเขามาพ่นยุงกลางคืนอะปกติที่บ้านที่หมู่บ้านเพิ่งมาพ่นเมื่อวานพ่นกลางวันนะ
เออเริ่มตอบไม่ได้แล้ว ทำไมอะ เออ คนแถวนั้นตาแดงเลยนะ
ไฮไง ก็กัญชาที่พ่นเนี่ยไม่ได้พ่นยุงพ่นกัญชา
นี่ควันกัญชาเหรอโอ้โหแล้วแล้วลูกเหล็ก
กัญชาเสรีทางการพ่นเคยได้ยินไหม แล้วคนแถวนั้นอะ
หรือว่าไงสถานที่ท่องเที่ยวหรือไง ซอยบางลา
นักท่องเที่ยวเยอะ ไม่ได้อะสิคุณผู้ชมฮะ มันก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
หาดป่าตองที่ภูเก็ตเนี่ยก็เลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ว่าทำแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
ไปเลยครับคุณผู้ชมทีนี้หลายหน่วยงานเลย
ทั้งฝ่ายปกครองสาธารณสุขและตำรวจตำรวจสภ.ป่าตองนี่
ไปตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับภูเก็ตไทยแลนด์นี่ป้ายเห็นตัวเบลเลอร์
ซอยบางลาหาดป่าตองช่วงดึกวันศุกร์ครับเจ้าหน้าที่ประสานไง
ประสานกันไปไปตรวจสอบใบอนุญาตร้านจำหน่ายกัญชา
แล้วก็กำชับว่าคุณถ้าคุณจะจำหน่ายกัญชาเนี่ย
ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะ
การมาพ่นควันในที่สาธารณะมันก็มีความผิดอยู่
ตามกฎกระทรวงสาธารณสุขนะ โดยประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองครับ
อย่างท่านประธานวีรวิทย์เนี่ยก็บอกว่าเข้าใจว่าชาวต่างชาติ
ทำคอนเทนต์จะโปรโมทร้านกัญชา อืม
เพราะว่าเป็นร้านเปิดใหม่ใกล้สนามใกล้สนามบินภูเก็ต

ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ประกอบการที่หาดป่าตองแต่อย่างใด
ก็เข้าใจแต่ว่าเจ้าหน้าที่มันผิดกฎหมายไงมันต้องเข้าป้องปราม
แต่ทีนี้พอเห็นคลิปแล้วคุณผู้ชมก็ต้องตามหาตัวต้นเรื่องหน่อย
ชาวต่างชาติคนนั้นจนตีสองของวันที่สิบเก้าสิงหาคมก็คือเช้ามืดเมื่อวานนะ
ตำรวจสพป่าตองไปเจอครับไปเจอแล้วไอ้คนที่พ่นเนี่ย

เจ้าภาพเป็นชาวอเมริกันอยู่โรงแรมใกล้กับป้อมตำรวจ

ก็พี่ถึงบอกไงคือการจะทำอะไรพวกนี้มันไม่ใช่อยู่ว่าหนึ่ง สอง สามวิ่งมาแล้วโพสต์หนึ่ง
มันมีการเตรียมการมีการ อะไรแบบนี้ ใช่

ก็เลยตำรวจพูดคุยกับเขาแล้วก็ทำความเข้าใจ
ชี้แจงว่าการกระทำแบบนี้มันทำในที่สาธารณะไม่ได้
แล้วก็ขอให้ชาวต่างชาติเนี่ยอัดคลิปขอโทษครับคลิป
ขอโทษเขาเป็นยังไงเราเห็นตอนเขาพ่นควันมาแล้วมาดูตอนเขาขอโทษครับ
ขอโทษโดยมีเจ้าหน้าที่ก็ยืนกำกับการแสดงอยู่ข้างๆคุณผู้ชมฮะ นักท่องเที่ยวคนนี้ อ้าวกลับเลยนะ เออ เออ
กลับสหรัฐอเมริกาเลยครับเมื่อวานนี้ เท่าที่ถามสอบถามเขานะ เขาก็บอกว่าเขาทำคอนเทนต์จริงๆ จะโปรโมทร้านกัญชาในต่างประเทศ คืออยากให้ชาวต่างชาติเห็น แล้วบินมาเพื่อมาซื้อกัญชาจากร้านนี้ แล้วที่ตำรวจให้ทำคลิปขอโทษเนี่ย อ่า อ่า อืม
ก็เป็นอำนาจจับกลุ่มเป็นของอีกหน่วยงาน
ก็ทำได้เพียงแค่ว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็ให้อัดคลิปเท่านั้นครับคุณผู้ชม

แต่นะ มันก็ดูแบบ เออ

ภาษาวัยรุ่นเขาว่าดูไม่เรียวนะครับ